ไปดูเหตุฆ่ากันตายปริศนาที่จังหวัดสุรินทร์กันหน่อยนะคะ
เป็นสารวัตรสืบสวนยศพันธ์ตำรวจโทคนนึงค่ะ
ใช้ปืนยิงญาติของตัวเองเป็นลูกพี่ลูกน้องกันจนเสียชีวิต
คนในครอบครัวไม่มีใครรู้เลยว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร
ตอนแรกสงสัยกันว่าทะเลาะกันเรื่องที่ดินหรือเปล่า
มันเป็นที่ดินมรดกที่เขาแบ่งกันอยู่ทั้งหมดสามส่วนตกลงไม่ลงตัวหรือเปล่า
แต่ไปถามคนใกล้ชิดแล้วก็เจ้าของที่ดินอีกคนนึงที่เขาแบ่งกันไว้ทั้งหมดสามส่วนเนี่ย
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสองคนนี้รักกันดีมากครับ
ยังหาเหตุผลไม่ได้ว่าทำไมสารวัตรคนนี้พันตำรวจโทคนนี้
ถึงยิงญาติตัวเองตายแล้วก็ยิงตัวเองตายตามนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ห้าโมงเย็นค่ะ
ที่ทุ่งนาด้านทิศตะวันออกของหมู่บ้านกระสัง
ที่ตำบลท่าตูมอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
ผู้เสียชีวิตนะคะก็คือพันธุ์ตำรวจโทประยูนทันแก้วอายุสี่สิบเก้าปี
สารวัตรสืบสวนสพศรีมหาโพจังหวัดปราจีนบุรี
ถูกยิงเข้าขมับขวานอนหงายอยู่หน้าโรงเรือนไร่นาสวนผสม
ข้างมือเนี่ยมีปืนขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอกอยู่
ห่างมาอีกสิบเมตรพบศพนายสมศักดิ์กระแจจันทร์วัยสี่สิบแปดปี
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพันตำรวจโทประยูนค่ะลักษณะนอนคว่ำหน้าเสียชีวิต
มีบาดแผลถูกยิงเข้าท้ายทอยด้านขวา เราไปถามนางนาทีการ
น้องสาวของพันตำรวจโทประยูนนะคะเธอเล่าบอกว่า
พี่ชายกับนายสมศักดิ์เนี่ยหายไปตั้งแต่เช้าจนเที่ยงก็ยังไม่กลับบ้าน
ซึ่งบ้านอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเอง
กว่าเธอจะมารู้เรื่องเนี่ยทั้งคู่ก็เสียชีวิตไปแล้วค่ะ
ทราบว่าคนที่มีปืนนี่มาเป็นตำรวจมาจากศรีมหาโพธิ์ ลากกลับบ้านใช่ไหมครับ ใช่
ไม่ได้ลาคือไม่สบายแล้วก็ ผู้กำกับเขาให้พักงานรักษาตัว
มาคุยกันเรื่อง เรื่องที่ได้ยินเขาคุยอย่างนั้นนะ แต่ยังไงก็

แต่บริเวณตรงนี้คือบริเวณที่ อ่าทำ

แต่ที่ของเขาก็ตรงที่เลี้ยงเป็ด

เธอเนี่ยร้องไห้ทันทีที่เห็นศพสามีเลย

เธอบอกเธอยังไม่ขอพูดอะไรเธอพูดอะไรไม่ออกจริง

ในเหตุการณ์นี้มีบุคคลที่สามอยู่ด้วยหรือเปล่า
ภาพซ้ายมือที่ถือกุ้งเนี่ยก็คือนายสมศักดิ์
ลูกพี่ลูกน้องของพันตรวจโทประยูนที่ถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
เบื้องต้นตำรวจสพท่าตูมสันนิษฐานว่า
พันธุ์ตำรวจโทประยูนเนี่ยน่าจะมีการเจรจาตกลงอะไรบางอย่างกับนายสมศักดิ์
แต่มันคงไม่ลงตัวก็เลยชักปืนยิงนายสมศักดิ์แล้วก็ยิงตัวตายตาม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่เป็นเพียงข้อสันนิษฐานเบื้องต้น
ต้องรอพิสูจน์หลักฐานหาคราบเขม่าวดินปืนแล้วก็ผลชนสูตรอย่างละเอียดก่อน
เพราะตอนนี้ตำรวจเองยังไม่ได้ฟันทงนะคะว่าสาเหตุมันเกิดจากเรื่องอะไรกันแน่
วันนี้เราไปที่บ้านของนายสมศักดิ์ก็ไปเจอกับนางอภิญญาอีกครั้งนะคะ
คราวนี้เธอเริ่มทำใจได้ประมาณนึงนิดหน่อย พูดคุยได้ก็เล่าให้เราฟังบอกว่า
พันธุ์ตำรวจโทประยูนสารวัตรสอบสวนสพศรีมหาโพธิเนี่ย เป็นลูกของลุงนายสมศักดิ์
เขาก็เลยมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกันและที่ดินที่ว่าเป็นที่ดินมรดกเนี่ย
มันเป็นมรดกตกทอดซึ่งเป็นชื่อของนายสมศักดิ์
แต่ว่านายสมศักดิ์เอาไปจำนองอยู่ก็เลยแบ่งโฉนดกันไม่ได้
เพราะที่ดินตรงนี้เขาแบ่งออกเป็นสามส่วนให้กันสามส่วน
ส่วนหนึ่งเป็นของพี่เขยของนายสมศักดิ์
อีกส่วนหนึ่งเป็นของนายสมศักดิ์และอีกส่วนหนึ่งเป็นของพันตำรวจโทประยูนค่ะ
ไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับหนู หนูไม่เคยเจอ มีอะไรอยู่ในใจอยากพูดออกมาไหม
หนูก็ไม่มีอะไรแต่หนูก็ไม่เคยเจอเนอะ
หนูไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นเครือญาติฆ่ากัน
ลึกแล้วทางครอบครัวทั้งสองครอบครัวนี้ไม่มีอะไรขัดแย้งกัน
ไม่ไม่เคยเห็นเขาทะเลาะกัน
แต่ก็มีข้อสงสัยว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาใช่ไหม
ก็รักกันดีไม่เคยเห็นเขาทะเลาะกัน
งั้นปมประเด็นของมรดกนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
อันนี้หนูก็ไม่รู้พอรับหลังหนูก็ไม่รู้เนอะ
คือนางอภิญญาบอกว่าเมื่อวานเห็นพันตำรวจโทประยูนมานั่งคุยที่เตียงหน้าบ้านกับสามี
บอกว่าคิดถึงนานนานเจอกันทีก็เลยอยากมาดูที่นะว่าทำอะไรกันไปยังไงบ้างแล้ว
สามีก็เลยขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างพาพันตำรวจโทประยูนไปดูที่นา
แต่หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเธอบอกเธอไม่รู้แล้วค่ะแต่เธอเชื่อนะคะว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องมร
กเพราะสามีเธอนายสมศักดิ์กับพันตำรวจโทประยูนเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องที่รักกันดีจริงๆผู้สื่อข่าวเราไปพบกับนายพิสิทธิ์คงทรัพย์พี่เขยของนายสม
หนึ่งในเจ้าของส่วนแบ่งที่ดินผืนนี้
นายพิสิทธิ์ก็บอกเหมือนกับนางอภิญญาเลยบอก

ไม่รู้เลยว่าทั้งคู่ไปทะเลาะกันตอนไหนค่ะ

ผมก็อยู่ที่บ้านเนี่ย อ๋อ แล้วรู้รู้แล้วแค่ระคายบ้างไหมพี่ว่า
มันมีเหตุอะไรบ้างไม่แล้วผมก็ไม่ยังไม่รู้จักว่าเขามา
ที่ตำรวจนี่เข้ามาด้วยนะที่คนยิงน่ะผมยังไม่รู้
มาพอไปมีเรื่องกันยิงกันเลยจึงพูดว่าอ๋อมันมาเมื่อไหร่

เคยพูดไหมไม่ไม่ไม่ไม่เคยพูดเลย
พวกนี้มีแต่คนไม่เคยพูดไม่เคยเห็นทะเลาะกันสักทีนะ

แบ่งเป็นสามส่วนใช่ไหมคะส่วนของนายพิสิทธิ์เนี่ยมีสามไร่
ส่วนของพันตำรวจโทประยูนเนี่ยประมาณสักเจ็ดไร่เศษ
แล้วที่เหลือทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดไร่เศษเนี่ยเป็นของนายสมศักดิ์
ซึ่งทั้งสามคนก็เข้าไปทำประโยชน์ในที่ดินแล้วนะคะทำเป็นไร่นาสวนผสม
มีเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วก็ปลูกอ้อย
ซึ่งนายพิสิทธิ์เองก็พูดตรงกับนางอภิญญาค่ะว่า
ไม่เคยเห็นสองคนที่ทะเลาะกันเลยรักกันดีก็ดูสนิทสนมกันดี
ตอนนี้ทุกคนในครอบครัวก็เลยยังไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น
เบื้องต้นศพนายสมศักดิ์เนี่ยถูกนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่สำนักสงฆ์บ้านกระสังที่ตำบลท่าตูมนะคะ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้า
ญาติพี่น้องทุกคนก็ยังตกใจแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่
ส่วนศพของพันตำรวจโทประยูนครอบครัวรับกลับไปทำพิธีที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีแล้วค่ะ